ทะเลเพลิงในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีกันหน่อยเพราะว่าเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
ปรากฏว่าโรงเก็บของนะคะในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ถูกไฟไหม้วอด ทั้งของก็ไหม้หมดรถยนต์เสียหายเพียบ
แล้วจังหวะที่กู้ภัยกำลังเข้าไปฉีดน้ำสกัดไฟปรากฏว่ามันมีลมแรงอะค่ะ
ก็เป็นอุปสรรคในการฉีดน้ำอยู่พอสมควรใช้เวลานานเหมือนกัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนตีสองครึ่งที่ผ่านมาในพื้นที่ตำรวจสภสามโคกนะคะ
แล้วจุดนี้เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นจุดที่อยู่ในร้านอาหารครัว เว็บไซต์เป็นร้านอาหารชื่อดังแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่สามโคกจังหวัดปฐุมธานีนะคะก็ใช้เวลาร่วมหนึ่งชั่วโมง
จนสามารถควบคุมไฟได้สำเร็จ ทีนี้จากการสอบถามพนักงานในร้านนี้ค่ะ
นายอนุวัฒน์วัยห้าสิบสามปีเขาเล่าให้ฟังแบบนี้
เขาบอกว่าตอนนั้นนะขณะที่เกิดเหตุเนี่ยผมนอนหลับอยู่ครับ
นอนหลับอยู่ในห้องอีกที่หนึ่งส่วนที่ตรงจุดที่ไฟไหม้เนี่ย
ห้องเก็บของขนาดใหญ่ก็มีของเก่ามีรถยนต์อะไรอย่างนี้แหละ
แต่แล้วจู่กลางดึกผมนอนอยู่ผมสะดุ้งตื่นกับเสียงระเบิดตุ้มต้ามขึ้นมา
พอวิ่งออกมาดูก็ปรากฏว่าไฟไหม้แบบนี้แล้วนะคะก็เลยมีการแจ้งตำรวจ
ล่าสุดคืบหน้าวันนี้ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปบริเวณด้านหน้า
โรงเก็บของเก่านี่แหละค่ะก็พบรถยนต์ถูกไฟไหม้
เหลือแต่ซากโค้งเหล็กไม่เห็นสภาพรถยนต์เดิมเลย
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมดูสิคะโอ้โหพังเสียหายหมดเลย
แล้วก็เห็นบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ถูกเปลวไฟไหม้เสียหายอีกหลายคันด้วย
ไม่ได้มีแค่รถยนต์สี่คันนี้อ่าล่าสุดบ่ายวันนี้เห็นตำรวจบอกว่า
เดี๋ยวจะมีพอถอต่างเข้าไปตรวจสอบเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุและก็เดี๋ยวรอประเมินความเสียหายอีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ
นี่ก็เป็นภาพความเสียหายจากโรงเก็บของร้านอาหารชื่อดังจังหวัดปทุมธานีค่ะ